คุณคุปตนันเขาไปรายงานที่ต่างประเทศ

ขอให้ร้อนแหมคุณพูดอย่างกับคนอิจฉาเขา
คุณผู้ชมครับแต่ว่าเขาก็ไม่ทิ้งหน้าที่ในการพยากรอากาศ
ให้คุณผู้ชมได้ทราบนะฮะติดตามได้ในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวเลยฮะ เช้านี้ผม
ลัดฟ้าไปสัมผัสความสวยงามของเกาะที่ขึ้น
ชื่อว่าสวรรค์บนดิน ดินแดนที่นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก ต่างมุ่งหน้าไปสัมผัสความสวยงามของท้องทะเลสีฟ้าสดใสกลางมหาสมุทรชมความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล

ที่คนอยากไปมากที่สุดในโลกหนึ่งในนั้นต้องมีชื่อเมาดีฟเป็นอันดับต้นๆแน่นอนนะครับ
ก็ด้วยความสวยงามของหาดทรายสีขาว น้ำทะเลใสแจ๋ว

ชื่อว่าเป็นเกาะสวรรค์ของนักท่องเที่ยวแห่งหนึ่งบนโลกของเราใบนี้เลยทีเดียว
จึงไม่น่าแปลกใจนะครับว่าในแต่ละปีนั้นที่นี่จะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนกว่า หนึ่ง ล้านคน
และช่วงที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะที่สุดเนี่ยนะครับ
ก็คือตั้งแต่เดือนธันวาคมต่อเนื่องไปจนถึงเดือนเมษายน
แต่ถ้าหากจะให้ผมแนะนำมีสองช่วงที่น่าสนใจ
ช่วงแรกก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายนอีกหนึ่งช่วงก็คือช่วงนี้แหละครับ
รอยต่อระหว่างเดือนมีนาคมกับเดือนเมษายน
ถือว่าเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนของลมมรสุมพอดี
จึงทำให้น้ำทะเลนั้นใสเป็นพิเศษ
เหมาะสำหรับการดำน้ำชมความสวยงามของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลโดยเฉพาะ
ด้านล่างนี้เขาบอกว่าปากการังสวยงามมาก
เดี๋ยวเราจะดำลงไปดูครับว่าสวยจริงหรือเปล่า

ใต้ทะเลสีฟ้าสดใสของเกาะแซนบีด
หรือว่าแซนแบงค์แห่งนี้เนี่ยนะครับ
เต็มไปด้วยสัตว์น้ำนานาชนิดตัวเล็กตัวน้อย
ที่ออกมาแหวกไหว้ใกล้ชิดสนิทสนมกับเรา

เราสามารถที่จะเห็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่อย่างเช่นปล
รวมไปถึงฉลามวานที่จะโผล่มาสร้างความตื่นตาตื่นใจ

ท่ามกลางความสวยงามของดงปาการังที่รายล้อมเกาะแห่งนี้
ซึ่งมีหลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์นะครับ
ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นปากการังชนิดปาการังแข็ง
ทั้งหมดนี้แหละครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์
สร้างความประทับใจไม่แพ้ทะเลใดบนโลกของเราใบนี้เลยทีเดียวครับ
ในที่สุดช่วงเวลาที่ผมรอคอยก็มาถึงครับ

จากท้องทะเลสีฟ้าสดใสกลายเป็นมืดสนิท
แต่ว่าชายหาดที่ผมพักในค่ำคืนนี้
กลับมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง
ด้วยแสงสีน้ำเงินเรืองแสงที่เกิดขึ้นตามเกลียวขึ้น
นี่คือปรากฏการณ์ที่หาชมได้ไม่กี่แห่งบนโลกใบนี้

เกาะวาดูกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่าน้ำทะเลเรืองแสง

ที่มีมากถึง เจ็ดแสนสองหมื่น เซลล์ต่อน้ำหนึ่งแกลลอน
แน่นอนแล้วครับถ้าหากปลาหรือว่ามนุษย์รับประทานเข้าไป
งต้อนดังกล่าวก็จะมีผลต่อร่างกายนะครับ
เข้าไปสะสมแล้วก็ทำให้ร่างกายได้รับสารพิษ

และด้วยการที่แพลงต้อนเหล่านี้ตอนกลางวันครับ

พอตอนกลางคืนก็จะมีการปลดปล่อยพลังงานออกมา
รูปแบบของแสงสีน้ำเงินสวยงามอย่างที่เห็น

โดยแสงเหล่านี้นั้นจะอยู่ได้เพียงแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้น
หลังจากนั้นก็จะค่อยลดลงเรื่อยนะครับ
และทั้งหมดนี้คือความสวยงามรับหน้าร้อน
นำมาฝากให้กับทุกคนในเช้าวันนี้นะครับ
แต่ท่ามกลางความสวยงามความมหัศจรรย์ดุดสวรรค์ของเกาะเมาดีฟ
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ามีหนึ่งภาพฝันร้ายที่ซ่อนอยู่
ว่าจะเป็นอะไรนั้นติดตามได้ต่อในช่วงของจับตาเตือนภัยครับ